นี้มาดูบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงเบรกที่แรกที่แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามานะคะ
บอกว่าบริเวณด้านหน้าถนนด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นภาพสดอยู่ตอนนี้
ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณถนนทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีการปิดการจราจรเป็นจุดเพื่อง่ายต่อการเดินทางแล้ว
เพราะว่าวันนี้ยืนยันนะคะว่ามีความเป็นไปได้
ขออภัยนะคะมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะใช้วิธีการลำเลียงโดยถนน
ก็คือขับรถพยาบาลเข้าไปในเมืองนี่แหละ
ทีนี้บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มีการเตรียมความพร้อมเหมือนกันปิดถนนแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
รายงานสดมาจากหน้าโรงพยาบาลค่ะ
เชิญค่ะคุณพัชรวรินค่ะ เชิญค่ะ
เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะก็จะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะ
เนื่องจากว่าหมูป่าคนที่เก้านะคะมีรายงานว่าออกจากถ้ำหลวงแล้วในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
ซึ่งหากลำเลียงโดยรถพยาบาลจากถ้ำหลวงที่จะมาถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้นะคะ
ก็คาดว่าอีกไม่นานก็จะถึงที่นี่ค่ะซึ่งบรรยากาศที่นี่นะคะ
ทางตำรวจก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะในเรื่องของการจราจรนะคะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะคุณผู้ชมที่ทางตำรวจภูธรเมืองเชียงรายนะคะ
ปิดการจราจรในช่วงของด้านหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็เป็นช่วงที่เป็นตึกหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ
ตอนนี้ค่ะการจราจรบริเวณถนนสนามบินซึ่งตัดกับถนนสันโค้งหลวงนั้นยังคงเปิดการจราจรเป็นปกตินะคะ
เนื่องจากว่ารถพยาบาลของทีมหมูป่านั้นยังมาไม่ถึงแต่หากว่า ใกล้ถึงเวลาแล้วก็จะมีการปิดการจราจรห้ามรถสัญจรโดยเด็ดขาดนะคะ
ส่วนการจัดระเบียบสื่อวันนี้ได้รับความร่วมมือจากสื่อมวลชนเป็นอย่างดีนะคะ
เนื่องจากว่าสื่อมวลชนนั้นได้ตั้งอุปกรณ์แล้วก็กล้องเนี่ยอยู่หลังแผงเหล็กที่ตำรวจได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ส่วนกำลังของตำรวจค่ะวันนี้ใช้กำลังถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนายนะคะ
จากตำรวจภูธรเวียงชัยนะคะแล้วก็ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายตำรวจจราจรรวมทั้งหมดก็จะประจำจุดต่างๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณถนนสนามบิน ช่วงตึกหอผู้ป่วยเฉพาะกิจแล้วก็ช่วงสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าสื่อมวลชนนะคะก็ปักหลักรอรายงานความคืบหน้าภารกิจนี้กันตั้งแต่ช่วงเช้า
เรียกได้ว่าตลอดทั้งวันแม้ว่าช่วงบ่ายจะมีฝนตกโปรยปลายลงมานะคะ
และจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้ค่ะหากว่ามีรายงานว่าทีมหมูป่าใกล้มาถึงแล้วก็จะมีการปิดการจราจรทันทีค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ จังหวัดเชียงรายค่ะ
สังเกตจากการจราจรในช่วงเวลานี้นะคะที่ถนนสนามบินเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยมีประชาชนเนี่ยเดินทางผ่านไป ผ่านมาเท่าไหร่เพราะว่ามีการประชาสัมพันธ์ ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของการที่จะมีปฏิบัติการอยู่แล้วก็เลยทำให้ประชาชนไม่ได้ใช้เลือกใช้เส้นทางนี้แม้ว่าจุดนี้จะมีทั้งโรงเรียค่ะ อืม นมีทั้งวิทยาลัยเทคนิคเชียงรายก็ตาม